ราศีที่ดวงชะตาเนี่ยดีขึ้นหลังจากดาวทั้งสี่รวมตัวกัน
จะมีราศีไหนอะไรยังไงบ้างถามหมอไก่พอพาทินีเลยจ้า
สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมถึงวันที่ หก มิถุนายนนี้
จะเกิดปรากฏการณ์การรวมตัวกันของดาวทั้งสี่ดวงค่ะ
ซึ่งดาวทั้งสี่ดวงนี้นะคะถือว่าเป็นดาวที่สำคัญ
เป็นดาวที่ส่งผลกับดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีเลยนะคะ
แต่จะมีอยู่แค่สี่ราศีเท่านั้นค่ะ
ที่จะได้รับอนิสงผลดีจากการรวมตัวกันของดาวทั้งสี่ดวงในครั้งนี้
สำหรับราศีแรกที่ดวงดีนั่นก็คือชาวราศีเมถุนค่ะ
ชาวราศีเมทุนถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะ
ที่จะมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ
ขอบอกชาวราศีเมทุนเลยค่ะว่าน้ำขึ้นต้องรีบตักเลยนะคะ
เพราะว่าในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงแห่งการกรอบโกยเงินทอง
เป็นช่วงแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ
หวังในเรื่องเงินทองก็จะมีโอกาสที่จะสมใจปรารถนานะคะ
หรือว่าถ้าในช่วงนี้ค่ะคุณคิดหวังที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่

ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะมากเลยนะคะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งที่ดวงดีตามชาวราศีเมทุนมาติดติดเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีมีนค่ะ
สำหรับชาวราศรีมีนก็ถือว่าเป็นอีกราศีหนึ่งที่ดวงดีในเรื่องของการเงินนะคะ
ในช่วงนี้ชาวราศรีมีนจะสามารถก่อร่างสร้างตัวได้ด้วยสองมือของคุณเองค่ะ
หากคุณจะไปทำธุระหรือว่าไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในช่วงนี้
จะมีโอกาสที่จะสมหวังสมใจอย่างที่ปรารถนาไว้ค่ะ
เรียกได้ว่าช่วงนี้ดวงดีคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองค่ะ
หากชาวราศรีมีนคิดหวังจะลงทุนนะคะ
ขอแนะนำว่าให้ลงทุนแบบระยะยาว
เพราะว่าจะได้ผลกำไรมากเกินความคาดหมายค่ะ
ราศีต่อมาที่ดวงดีหลังจากเกิดปรากฏการณ์การรวมตัวกันของดาวทั้งสี่ดวง
นั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะถือว่าเป็นราศีที่มีความมั่นคงในชีวิตเพิ่มมากขึ้นค่ะ
หากคุณประสงค์เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านรถหรือว่าที่ดินนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะได้สมใจปรารถนาค่ะ
โดยภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะที่เรียกได้ว่าดวงการเงินดีกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ
หากคุณมีเหตุติดขัดในเรื่องของการเงินเหตุเหล่านั้นก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นในอีกไม่ช้าไม่นานนี้ค่ะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งที่จะดวงดีในช่วงที่ดาวมีการมารวมตัวกันนี้
นั่นก็คือชาวราศีสิงค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะเรียกได้ว่าดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากเลยนะคะ
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะดวงชะตาของคุณต้องเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหามากพอสมควรเลยนะคะ
แต่ว่าในช่วงที่ดาวมีการรวมตัวกันค่ะถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาของชาวราศีสิงศ์ดีขึ้นอย่างมากเลยนะคะ
แต่ดวงดีไม่ได้หมายความว่าคุณจะสบายนะคะเพราะว่าดวงของคุณเป็นดวงปฏิบัติค่ะ
คุณต้องทำงานด้วยตัวของคุณเองนะคะงานนั้นถึงจะประสบความสำเร็จค่ะจะไปหวังไหว้วานขอความช่วยเหลือจากใครนี่จะได้ไม่เต็มที่นะคะ
แต่ถ้าคุณลงมือทำด้วยตัวของคุณเองงานนั้นสิ่งนั้นภารกิจนั้นจะประสบความสำเร็จอย่างที่ใจปรารถนาค่ะ
สรุปนะคะในช่วงที่ดาวมีการมารวมตัวกันค่ะจะส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้งสี่ราศีนี้มีความวุ่นวายเกิดขึ้นบ้างแต่ความสำเร็จความสมหวังจะเกิดขึ้นตามมาอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีและขอบคุณหมอไก่ครับ
คุณหมอไก่ค่ะมีราศีคุณด้วยเหรอคะเนี่ย

ยินดีด้วยกับทั้งสี่ราศีที่บอกไปนะคะ